คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อักษรย่อกันบ้างดีกว่า
มีมาให้ทายกันอีกแล้วติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
คือเขามีกระแสข่าวออกมานะคะว่ามีอดีตสามีภรรยา
ซึ่งคุณอดีตสามีเนี่ยเขาออกมาแฉ ว่าคุณแม่ยาย
ซึ่งเป็นอดีตแม่ยายเนี่ยผีพนันเข้าสิง

หวยเนี่ยไปตกอยู่ที่สาวพิงกี้สาวิกาคุณ

เออคือเขาออกมาแฉอดีตแม่ยายว่าเป็นผีพนัน
ฝ่ายชายเนี่ยต้องไปตามล้างหนี้ให้แม่ไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้าน
แล้วก็เป็นชนวนเหตุให้เลิกกัน
หลายอย่างมันเข้าเขาแบบนี้
เจอแบบนี้พิงกี้จะมีปรี๊ดหรือเปล่า

หนูว่าเขาเป็นเรื่องที่ไม่ประสงค์ดีสักเท่าไหร่กับการเขียน

หนูควรว่ามันควรจะเขียนชื่อไปเลย

เออนะคะ

อะไรอย่างงี้พิงกี้บอกใจใจไปอย่างงี้เออ แต่ใครจะกล้าละคุณเดี๋ยวก็โดนฟงโดนฟ้องอะเอาละค่ะคุณผู้ชมใจร่มๆมาอัปเดตเรื่องงานกันดีกว่าเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอ
แต่ว่ามันค่อยไปเรื่อย

ไม่มีวันเบื่อเลยมั้ยพี่ว่า ไม่มีวันหยุดน่ะมากกว่า
แล้วก็เรียนซ้อมเรียนซ้อมด้วย

เรากลับมาทำงานในในจุดที่เราเป็นเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจแล้วก็ให้เห็นคุณค่าของการเป็นนักแสดงที่ดีที่สุด โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่ามืออาชีพนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยไม่ Lucky in Love แต่ว่า Lucky in Game แบบสุดๆ มีอยู่สามเรื่องหนังหนึ่งเรื่อง ละครอีกสองเรื่องด้วยกัน แล้ว ก็ เรียนไปด้วยถ่ายทำไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปเรียนฝึกทักษะด้านไหนเดี๋ยว ค่ะคุณ อืม มากๆค่ะ จ้ะ คุณ